ทีนี้พาไปที่กระสังจังหวัดบุรีรำหน่อยค่ะ
ผู้หญิงอายุสี่สิบหกปีต้องใช้ว่าฝันที่เป็นจริงนะคะ
นอนกลางคืนแล้วก็ฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเอง
ก็เลยเอาความฝันไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
แล้วเพื่อนบ้านก็บอกว่าฉันก็ฝันถึงบ้านเธอเหมือนกัน
ว่าเครื่องบินตกใส่บ้านเธอ
แล้วปรากฏว่าก็เลยชวนกันไปทำบุญ ทั้งหมดนี่คือฝัน
ทั้งหมดนี่คือฝัน แล้วฝันถึงเหตุร้ายทั้งคู่เลย
ค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่ากลับมาจากทำบุญเกิดอะไรขึ้นโอ้โห

คุณผู้ชมนะคะโอ้โหสุดท้ายแล้วพอดับเพลิงได้ดูสภาพหลังดับเพลิงเสร็จนะคะทั้งหลังเลยค่ะ ทรัพย์สินไม่เหลือเลยนะคะ อะทีนี้พี่สมัยบอกว่ามันก็มีลางบอกเหตุครับ
ที่ดิฉันบอกไปฝันว่าไฟไหม้บ้าน

พอกลับมาจากทำบุญแล้วก็กลายเป็นว่า

ตอนนี้พี่สมัยบอกว่าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย

แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีพอถอนี่นี่คือสภาพ
หลังเกิดเหตุพี่เบิร์ตดูสิ เหลือแต่โครงข้างล่างที่เป็นปูนอะ ครับ โอ้โห
ไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้วครับแบบนี้ ค่ะ
เอาล่ะแต่ว่าหลังจากนี้พอถอต้องลงพื้นที่
พิสูจน์หลักฐานไปดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ไฟฟ้ารัดวงจรหรือมีอะไรหรือเปล่านะ
เห็นไหมคะไก่แม่ไก่ลูกไก่รอด
เจี๊ยบอยู่เลยอะไม้ปิงปองอะไรก็มีนะ
ตายแล้วทีนี้พี่สมัยบอกว่าใครเคยเป็นแบบนี้ไหม
ฝันแล้วมันเป็นจริงแบบนี้มันคืออะไร
คือตอนนี้งงไปหมดแล้วไม่รู้จะตั้งตัวยังไง
แล้วขนาดว่าฝันแล้วแล้วอุตส่าห์ออกไปทำบุญด้วย
ใช่ ดันกลับมาเจอไฟไหม้พอดีเลย
เป็นกำลังใจให้พี่สมัยแล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะ
ฝันที่เป็นจริงแบบนี้ไม่อยากให้เป็นจริงเลยนะ นะคะ ครับ